เสนอชื่อผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นบัญชีการเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามคือนายภัยบูลนิติตะวันค่ะได้ยื่นคำร้องนะคะ
ขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
พิจารณาการเสนอชื่อบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติขัดต่อระเบียบกกตหรือไม่
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจากคุณสริญญานิมกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานเข้ามาค่ะจากสำนักงานกกตค่ะเชิญค่ะ
ภายหลังการยื่นบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติเพียง สาม ชั่วโมงนะคะ
นายไพบูลย์นิติตะวันค่ะได้ยื่นคำร้องต่อประธานกกตค่ะ
เพื่อให้วินิจฉัยค่ะว่าการกระทำของพรรคไทยรักษาชาติ
เข้าลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งหรือไม่
นายไพบูลย์นิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูป
ยื่นหนังสือต่อประธานกกตโดยระบุว่าการที่พรรคไทยรักษาชาติ
มีมติเสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
สิริวัฒนาพันนวดีในบัญชีนายกรัฐมนตรีนั้น
แม้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์แล้ว
แต่พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้าชั้นทุนกระหม่อม
ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ดังนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐจึงทรงเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์
ประเพณีการปกครองของประเทศไทย
พรรคไทยรักษาชาติย่อมต้องมีการนำพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
ไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรค
อันเป็นการเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง
ตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง
ที่ระบุว่าห้ามผู้สมัครพรรคการเมือง หรือผู้ใดนำสถาบันพระมหากษัตริย์
มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง
จึงขอให้กรกตดำเนินการวินิจฉัย
ระงับการเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติ
แล้วก็สารรัฐมนูลได้วินิจฉัยไว้แล้วนะฮะ

หัวหน้าพักนะคะได้ยื่นบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรค
ที่มีชื่อของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวของพรรค
ต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองแล้วค่ะ
มีรายงานนะคะว่าผู้ที่จะตรวจสอบคุณสมบัติ
คนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองทุกพรรคนั้น

โดยหลังจากนี้นะคะกกตจะส่งรายชื่อ
ยังสภาผู้แทนราษฎรให้ตรวจคุณสมบัติต่อไปค่ะ
ซึ่งพักการเมืองใดที่ได้ยื่นบัญชีนายกรัฐมนตรีแล้ว

ชลินยานิมากุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสำนักงานกกตค่ะ